กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวของยายหมวยนะครับ

หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าเกิดว่าได้กันคนละข้อละข้อเนี่ย

ล้านบาทได้กลับไปต่อชีวิตเลยนะครับในวันนี้

เด็กๆสู้ไหม

ขอเชิญยายหมวยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

เรื่องที่หนึ่งน้ำแข็งใส
เรื่องที่สองวัดศรีโลหะราชบำรุง
เรื่องที่สามโรงเรียนวัดศรีโลหะราชบำรุง
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าความรู้ระดับชั้นป๒

เรื่องแรกคือเรื่องน้ำแข็งใสครับ
ทำไมถึงเลือกน้ำแข็งใสจ๊ะยาย

น้ำแข็งใสของยายนี่ขายมานานเท่าไหร่แล้วจ้ะยาย ก็ นานพอสมควรแล้วจ้ะ พร้อมไหมครับ ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ พร้อมจ้ะ มีน้ำแข็งนะครับมีเครื่องบดน้ำแข็งแล้วก็จะมี วุ้น วุ้น มะพร้าวลูกจาก
นะครับแล้วก็จะมีน้ำแดงมีนมยายต้องการผู้ช่วยไหม
อ่ารู้เลยว่าจะเลือกใคร
อ่ามะเหมียวกับมอสแน่

มาจ้ะ แล้วก็ใบหม่อ มาร์คครับ

นี่ สองสี่พี่น้องนี่เจ็บเจ็บไปเลย
ทำอะไรกันหนูจะช่วยทำอะไร

ตักก็คือตักเครื่องนี้นะครับ

มีวุ้นมีลูกจากแล้วก็จะมีเฉาก๊วย
แล้วก็จะโปะด้วยน้ำแข็งลาดด้วยน้ำแดงและโรยด้วยนมนะครับ
ปักด้วยช้อนพร้อมเสิร์ฟให้กับผู้ที่โชคดีที่นั่งอยู่ที่นี่
อ

ทำน้ำแข็งใสจำนวนแปดถ้วย
แล้วเสิร์ฟให้คนดูภายในเวลาสามนาทีครับ
ยายขายน้ำแข็งใส มาประมาณสองปีแล้วจ้ะ
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วรู้สึกมั่นใจจ้ะ
เชียร์ยายด้วยนะจ๊ะยายสู้

เออ เออตักเลี้ยงไว้เลยลูกดีมาก
อีกถ้วยแล้วลูก
อีกถ้วยนึงฝั่งนี้ก็จะได้แล้ว
กี่ถ้วยแล้วลูก
สาม อีกถ้วยหนึ่งฝั่งนู้นก็จะได้แล้ว
ได้
ฝั่งทาง
ไปก่อนลูกฝั่งนึงแล้ว
ครบแล้วลูกครบแล้วเป็น
น้ำแข็ง

เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ราดนมเสร็จพร้อมเสิร์ฟไปแล้ว

ภารกิจนี้ยายทำสำเร็จนะครับ

ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องมาร์คแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมาร์คขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสี่เรื่อง

วัดศรีโลหะราชบำรุง
เรื่องโรงเรียนวัดศรีโลหะราชบำรุง

เรื่องความรู้ระดับชั้นป๒
เอา วัดศรีโลหะราชบำรุงจ้ะ
ทำไมเลือกวัดศรีโลหะราชบำรุงให้หลานครับ
ก็หลานไปวัดบ่อยทุกวัน

ขอเชิญน้องมาร์คมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ไม่เลยครับ

เห็นบอกว่าหนูเคยไปทำความสะอาดบริเวณโบสถ์เก่าเหรอ?

ตอนนี้ตรงหน้าโบสถ์เก่าเนี่ยเห็นบอกว่า
มีรูปหล่อพระอยู่รูปหนึ่งเหรอลูก

ตรงฐานเนี่ยจะมีบอกวันเดือนปีเกิด
และสิริรวมอายุของท่านด้วย
สิ่งที่เราจะถามอยู่ตรงฐานพระนี่แหละครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลวงพ่อนาฏ มีอายุสิริรวมเท่าไหร่
เลือกที่หนึ่ง แปดสิบหกปีสองเดือนสิบแปดวัน
ตัวเลือกที่สองแปดสิบหกปีสามเดือนสิบห้าวัน
ตัวเลือกที่สามแปดสิบหกปีห้าเดือนสิบเจ็ดวัน
ตัวเลือกที่สี่ แปดสิบหกปีเจ็ดเดือนสิบเก้าวัน
ผมไปวัดไปฟาดวัด
ก็ไปเก็บของ
ก็ไปล้างห้องน้ำ

เพิ่งไปไหว้มาตอนเช้าก่อนที่จะมารายการครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องมาร์คเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

แปดสิบหกปีห้าเดือนสิบเจ็ดวันครับ
ตัวเลือกที่สามแปดสิบหกปีห้าเดือนสิบเจ็ดวันครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มาร์คยังไม่หมดหน้าที่ลูกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เอาเรื่องไหนให้ใบหม่อนขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เรื่องที่เหลือก็คือเรื่อง โรงเรียนวัดศรีโลหะราชบำรุง

เรื่องความรู้ระดับชั้นปสอง

เชิญใบหม่อนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ใบหม่อนลูกที่บ้านนี้มีกี่ห้องเอ่ย

แล้วห้องนี้เป็นห้องของใครอะคะลูก

ในห้องนี้เห็นบอกว่ามีกระดาษรูปหัวใจที่อยู่ตรงผนังบ้านด้วย
เพราะว่ามันจะมีความดีสิบอย่างที่มาร์คเขียนเอาไว้
สมาธิดีนะลูกเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่ความดีที่มาร์คเขียนไว้

ช่วยครูล้างห้องน้ำ

หนูกับพี่มาร์คนอนอยู่ในห้องนั้นเห็น ป้าย ทุกวันเลยค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วใบหม่อนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองช่วยครูล้างห้องน้ำครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้น้องหมีขึ้นมาตอบลูก

เรื่องโรงเรียนวัดศรีโลหะราชบำรุง
และเรื่องความรู้ระดับชั้นปสอง
ความรู้ระดับชั้นป สองค่ะ

ขอเชิญน้องหมีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดครับ

ทำไมถึงชอบภาษาอังกฤษล่ะครับลูกหมี

หมีนอกจากชอบเรียนภาษาอังกฤษแล้วชอบเรียนวิชาอะไรอีกลูก

แล้วชอบสีอะไรชอบระบายสีชอบสีอะไรลูก

วาดรูปผลไม้ไหมลูก

ชอบ หนูชอบกินอะไรผลไม้อะไรลูก

หนึ่งอย่างแล้วแล้วมีอะไรอีกลูกที่ชอบกิน

ส้มส้มนี่เนื้อมันสีอะไรลูกส้มอะ

แล้วแตงโมล่ะลูกเนื้อมันสีอะไรลูก

ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจดีนะลูก
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สีของเนื้อผลไม้ในตัวเลือกใดแตกต่างจากข้ออื่น
ตัวเลือกที่หนึ่งสับปะรด

ตัวเลือกที่สามขนุน
ตัวเลือกที่สี่ฝรั่ง
ผมรู้จักสีต่างครับ
ได้ยินคำถามไม่ยากเลย

พร้อมแล้วลูกหมีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับลูก

ตัวเลือกที่สี่ฝรั่งครับ
ให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปฟังเฉลยพร้อมกัน

ครอบครัวของคุณยายนะครับ
จะสามารถคว้าเงินหนึ่งล้านบาท
กลับไปต่อชีวิตให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ทำน้ำแข็งใสจำนวนแปดถ้วย
ภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่น